อีกหนึ่งเรื่องกำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลอย่างหนักนะครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นต้นเหตุทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์ล้มแล้วก็บาดเจ็บอยู่กลางถนน

เรียนเสร็จกูเรียนจัดการวิทยาศาสตร์ เรียนเสร็จทานนิดเดียวค่ะ nothing ตายอย่างนี้ กูเรียนฟิสิกส์ค่ะ
เธอบอกว่าตามหลักวิทยาศาสตร์แรงเสียดทางมานิดเดียว
กูเรียนฟิสิกส์ค่ะอย่างนี้ฮะแต่คนเจ็บนอนเจ็บอยู่นะ
ใช่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าผู้หญิงคนนี้จริงเธอเป็นผู้โดยสารในรถแท็กซี่
แล้วเธอเปิดประตูมาแล้วก็ไปชนกับมอเตอร์ไซค์ของคนเจ็บคนนี้
มอเตอร์ไซค์ไปกระแทกกับรถเก๋งอีกทีนึง
แล้วก็เลยทำให้คนขับมอเตอร์ไซค์ล้มกลางถนนอยู่แบบ
ใช่อยู่ที่ถนนพระรามสามนะฮะก็เจ้าหน้าที่ผู้เห็นเหตุการณ์ก็กำลังช่วยคนบาดเจ็บอยู่นอนเจ็บอยู่
แต่ผู้หญิงคนที่เป็นต้นเหตุนี่แหละก็ไปยืนด่าคนเจ็บบอกว่าแสดงตบตาอยากได้เงิน
ซึ่งสาเหตุที่เธอรู้เนี่ยเพราะว่าเธอเรียนฟิสิกส์มา
และบางช่วงบางตอนของคลิปเนี่ยลักษณะเขาเหมือนคนเมาอะ
แล้วเขาจะเอาเท้าไปเตะคนเจ็บด้วยนะ
เหตุการณ์นี้ก็มีคนถ่ายไว้แล้วก็ไปแชร์ให้เห็นถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเลยนะฮะ

ทีนี้คนถ่ายคลิปนี้คือคุณเอกมลกิติพงภัยโรธเขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์
ผู้หญิงคนนี้ไปด่าคนเจ็บตลอดเขาก็เลยทนไม่ไหว
มือถือมาถ่ายพฤติกรรมเอาไว้เพราะว่ามันไม่เหมาะสม
แล้วคิดว่าคนนี้น่าจะมาเพราะว่าตอนเขามากระซิบหูเนี่ยได้กลิ่นแอลกอฮอล์ด้วยนะฮะ
ไปฟังเสียงของคุณเอกมลหน่อยครับ
ผมว่าเมาเพราะว่าตอนเขามากระซิบข้างหู
บอกว่าอย่าถ่ายอย่าตอนตอนผมเริ่มถ่ายตอนแรกอะ
มากระซิบตรงตรงข้างหูผมเลยเหมือนเขาเมา
คือกลิ่นเหล้ากลิ่นละมุดเลยครับมาเต็มครับ ผู้หญิงคน
ไม่มีเลยครับมีแต่จะใส่จะเตะ
แล้วก็ด่า พลเมืองดีแถวนั้นด้วยครับ
ทำท่าจะเตะคนเจ็บด้วยครับตอนนั้นผมคิดว่าไม่เขา

เมายาอะไรสักอย่างก็คิดว่าเขาไม่เต็ม
เพราะว่าเขารถชนกันเกี่ยวอะไรกับฟิสิกส์
เกี่ยวอะไรกับหนึ่งคูณสอง
ผมก็ไม่เข้าใจตรงนี้ครับ นั่นสิฮะเธอ
น่าจะเรียนเคมีมากกว่านะว่าไม่ควรดื่มมากขนาดเนี้ยนะ เออคือมีคนถามด้วยนะว่านอกจากบอกว่าเรียนฟิสิกส์มาเนี่ยคือเรียนเคมีมาหรือเปล่าไปโดนตัวไหนมาแบบเนี้ย ทีมข่าวก็พยายามติดต่อไป
หาเจ้าของคลิปคือหาผู้หญิงในคลิปนี่แหละเพื่อสอบถามเรื่องราวแต่ว่าติดต่อไม่ได้เธอปิด เฟซบุ๊ก ไปแล้ว โอ้โหแหมคุณคือเขาเปิดวาร์ปกันเร็วจะตายตั้งแต่เมื่อวานนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเก้าโมงเช้า

อืมทีนี้ก็เลยพยายามติดต่อไป

ตอนนี้เธอเครียดมากนะ

เพื่อนเขาอยู่อาการเมาสุราจริง

ทางด้านของรองผู้กำกับสอบสวน

รถที่ขับมาก็เป็นรถจักรยานยนต์
ก็เลยไปชนแล้วก็ไปล้มลงกระแทก

วันนี้ตำรวจก็จะมีการเชิญคนขับแท็กซี่

คนขับรถเก่งเนี่ยนะเขายังบอกกับผู้หญิงคนนี้เลย
บอกว่านี่คุณรถผมเนี่ยเสียหายผมยังไม่โวยวายเลยสักคำ
เพราะว่าคนขับรถเก๋งเขามุ่งมาจะมาช่วยเหลือคนเจ็บก่อนเลย
สรุปก็คือเมาแหละครับนะฮะแต่ล่าสุดผู้หญิงคนนี้
เดินทางไปญี่ปุ่นแล้วนะฮะแล้วก็จะกลับมาวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ก็แน่นอน
ต้องเจอเชิญตัวมาสอบประคำแน่นอนนะครับ